ให้ครูแสดงความรับผิดชอบว่าทำไมน้องเป็นขนาดนี้ต้องการให้ครูแสดงความรับผิดชอบว่าใจไม่ต้องเด็กเข้าโรงพยาบาล
คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวนี้นะครับ

เห็นสภาพของลูกชายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เด็กชายคนหนึ่งโอ้โหผิวหนังยังกระถูกไฟคลอกนะฮะ
เกือบทั้งตัวรวมถึงอวัยวะเพศด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้
นี่ฮะตอนไปอยู่โรงพยาบาลนะครับ
นักข่าวของเราก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่
ในการที่จะเปิดดูแผลและอาการของน้อง
คุณดูสิไล่เลียงตั้งแต่ขาขึ้นไปถึงอวัยวะเพศ
ไปถึงหน้าอกเป็นเหมือนแผลถูกไฟคลอกไฟไหม้แบบนี้

คงเจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากนะ
เกิดอะไรขึ้นครับก็มีการสอบถามเด็กคนนี้
เด็กชายคนนี้วัยเก้าขวบนะครับ
เขาบอกว่าเขาถูกรุ่นพี่ชั้นปห้าและมสี่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง

ใช้ยารักษาพวกกลากเกลื้อนเชื้อราน้ำกัดเท้าประเภทโลชั่น
จำนวนหกขวดทั้งเททั้งราดมาตามร่างกายตั้งแต่ส่วนขา
ไปจนถึงตลอดลำตัวและใบหน้าด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนแรกข่าวออกมาเป็นแบบนี้
ว่าการที่เด็กชายวัยเก้าขวบถูกรุ่นพี่ปห้าและม
ซึ่งเป็นนักเรียนพี่เลี้ยงในโรงเรียนประจำ
ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทารุณและยังกระทืบซ้ำ
เป็นการลงโทษที่น้องวัยเก้าขวบคนนี้ไม่ยอมออกกำลังกาย
คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้ให้ดีก่อนนะ
เพราะว่าทางโรงเรียนเขามีการตั้งกรรมการสอบสวน
แล้วก็มีการพูดคุยกับนักเรียนพี่เลี้ยงเหล่านั้นด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลเขาพนม
เพื่อไปพบกับเด็กชายผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ภายหลังจากนางจินตนามาชะอุ่มอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้เป็นแม่นำตัวเข้ารับการรักษานะครับ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ลูกของเธอทั้งสามคน
คือเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
เด็กก็ต้องไปอยู่ในโรงเรียนประจำนะฮะ
อยู่จันทร์ถึงศุกร์อยู่อะไรแบบนี้นะครับ
และทีนี้พ่อแม่ก็ไว้ใจทางโรงเรียนให้ดูแล
และโรงเรียนเขาก็มีการจัดนักเรียนรุ่นพี่หรือนักเรียนพี่เลี้ยง
คอยดูแลน้องด้วยนะครับ
โดยลูกคนที่เจ็บก็คือลูกชายคนเล็กครับ
กำลังเรียนอยู่ชั้นปสองวัยเก้าขวบ
ถูกรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนพี่เลี้ยงสองคน
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นปห้าและอีกคนโตแล้วอยู่ชั้นมสี่นะครับ
ทำโทษเนื่องจากลูกไม่ยอมออกกำลังกาย
ก็เลยใช้ยารักษาโรคผิวหนังกลากเกื้อนเชื้อราน้ำกัดเท้าเลยเนี่ยนะฮะ
ราดตามร่างกายของน้องหกขวด
ความแรงของยาคุณมันกัดผิวฮะ

เข้ามากระทืบซ้ำจนมีอาการปวดที่ศีรษะ
อันนี้ฝั่งของแม่เด็กชายที่บาดเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังนะ

ลูกชายของเธอก็ไปแจ้งครูประจำชั้นแต่ครูบอกว่า
ไม่ต้องไปหาหมอให้ไปห้องพยาบาลก็พอ
เดี๋ยวรับยามาทานยาแก้ปวดเนี่ยฮะ
แล้วก็เอายาแก้ปวดให้เด็กทาน
แต่ปรากฏว่าอาการของเด็กหนักขึ้นคุณ
มีแผลที่มันเริ่มผู้พองขึ้นเรื่อย
วันที่ยี่สิบสามมีนาคมคือเมื่อวานนี้วันจันทร์
พี่ชายและพี่สาวของน้องที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน
เห็นเข้าก็เลยต้องขอยืมโทรศัพท์จากช่าง

เพื่อจะโทรมาบอกแม่โทรมาบอกว่า
แม่น้องเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยตัวเนี่ยเป็นแผลผุพองแบบนี้ยังกระถูกไฟคลอกแน่นะครับค่ะ
ฟังเสียงฝั่งแม่ของเด็กที่บาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
นี่ฮะพอลูกสาวโทรมาบอกแม่แม่ก็ร้อนใจนะ
อยากไปรับลูกชายที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยรีบเดินทางไปที่โรงเรียนไปโรงเรียนไม่พบครู
วันจันทร์นะยังไม่พบครูอีกเหรอฮะ
ว่าจะมีจริงน่าจะมีครูเขาอยู่นะนะครับทีนี้ฮะ
ผู้เป็นแม่ก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนนะฮะ
เพื่อที่จะขอให้นำลูกออกมาส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวนะครับ
ก็สุดท้ายก็ถูกมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ
ลูกเนี่ยทรมานมากเพราะว่าบาดแผลผู้พองตามลำตัวทั่วทั้งตัวเลยนะครับ
โดยเฉพาะที่อวัยวะเพศมีน้ำเหลืองไหลออกมาตลอดเวลา

เพราะว่าอาการของเด็กหนักจริงนะครับ
ซึ่งหมอรักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวด
บาดแผลตามลำตัวตั้งแต่ช่วงขาขึ้นไปจนถึงใบหน้า
ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง คุณแม่ของเด็กชายวัยเก้าขวบชั้นป สอง คนนี้บอกว่าการกระทำของรุ่นพี่
ขอให้ทางโรงเรียนออกมารับผิดชอบและชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดเพราะอะไรและนักเรียนพี่เลี้ยงเนี่ยสามารถทำกับรุ่นน้องรุนแรงแบบนี้ได้หรือไม่
เป็นการลงโทษจริงหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ลูกของเธอเนี่ย
พิการหรือถ้ามันหนักนะคุณ

หรือว่าร่างกายมันทนพิษเหล่านี้ไม่ได้เนี่ย

เธอจะเดินทางไปแจ้งความเอาผิดนะครับ

ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้
พอนะฮะก็คือพอศักดิ์ชัยสุวรรณคต
พอก็เปิดเผยชื่อได้
แต่พอไม่ขอให้สื่อเปิดเผยชื่อโรงเรียนนะครับ
ขอให้โรงเรียนตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อที่จริง
เอาให้หมดก่อนแล้วถึงจะให้สัมภาษณ์สื่อกันอีกครั้งนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้พูดคุยกับผอ.
พอก็มีเวลาให้เราไม่มากนักแต่ก็ได้ตอบคำถามนะครับ
โดยผอบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ดำเนินการอยู่อย่างเคร่งเครียดเลยนะครับ
เรียกครูเรียกนักเรียนพี่เลี้ยงชั้นปห้าแล้วก็มสี่มา

ทีมข่าวเราก็ถามแบบนี้ทีมข่าวเราก็ซักแบบนี้
เรื่องต้นผอบอกแบบนี้ฮะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพัก
ซึ่งโรงเรียนมีหอพักนักเรียน

หอพักที่เกิดเหตุเป็นหอพักนักเรียนเล็ก
ก็จะมีนักเรียนพี่เลี้ยงเป็นผู้ดูแลน้องทุกเรื่อง

แล้วก็นักเรียนพี่เลี้ยงชั้นปห้ากับมสี่
เขารู้ว่าน้องคนนี้เป็นหิต
ก็เลยเอายามาใส่ให้น้อง
เอามาทาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วมันก็เลยเกิดอาการแพ้
ทาตั้งแต่วันพระสบดี จนกระทั่งถึงวันเสาร์ ค่ะ
ทาอยู่อย่างนั้นโดยไม่รู้ว่ายาตัวนี้มันกัดผิวกัด

แต่มันเยอะมากเลยนะ เออพอถึงวันเสาร์เนี่ยเพิ่งจะรู้

จะมีนักเรียนพี่เลี้ยง ที่จะมาช่วยดูแลนะครับพี่ดูแลน้อง
นะครับในทุกๆเรื่องรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้น นักเรียนก็เป็นหิตนะครับ
ก็เอายามาใส่ให้น้องนะครับนะ
ก็กลายเป็นมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมพอรุ่นพี่เห็นน้อง
ยิ่งทายาแล้วมันยิ่งกลายเป็นแผลลุกลาม
ทำไมถึงทาต่อแต่นี่ก็มีบางคนบอกว่า
คือเด็กเขาไม่รู้สรรพคุณของยาจริง
พอเห็นน้องแผลลุกลามก็นึกว่าเดี๋ยวทายาต่อดีกว่า

แต่ทาไปทามามันลามไปหมดทั้งตัวแบบนี้

นะครับผอโรงเรียนบอกว่าขอความเห็นใจก่อน

อย่าเพิ่งเรียกว่ารุ่นพี่โหดเลยนะฮะขอก่อนนะฮะ

ก็ได้ไปเยี่ยมนักเรียนชั้นปสองที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้ว

ก็ตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบข้อเท็จจริงอยู่

โรงเรียนพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
เยียวยาเด็กคนนี้เยียวยาครอบครัวของเด็กนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางผู้ปกครองจะไปแจ้งความนั้น
ทางโรงเรียนก็ขอพูดคุยกับผู้ปกครองก่อนนะครับ
หากผู้ปกครองยืนยันจะไปแจ้งความ

ก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะยารักษาโรคผิวหนังประเภทโลชั่นชนิดนี้

แก้น้ำกัดเท้ากลากเกลื่อนเชื้อราอะไรต่างเนี่ยนะครับ
จริงแล้วเขามีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน
เหมาะจะใช้กับผิวหนังที่หนา
หรือเอาง่ายผิวหนังผู้ใหญ่หน่อย
หรือผิวหนังที่ไม่มีแผลเปิด
เนื่องจากนะฮะถ้าใช้กับผิวหนังอ่อนผิวหนังเด็ก

มันจะทำให้แสบระคายเคืองนะครับ
ซึ่งทางบริษัทยาเขาจะมีใบกำกับการใช้ยา

ว่าให้หลีกเลี่ยงการทาใกล้บริเวณดวงตา

น่องเนื้อเยื่ออ่อนท้องเนื้อเยื่ออ่อนใบหน้า
เนื้อเยื่ออ่อนทั้งนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็ต้องรอนะ
ทางโรงเรียนทางผอบอกว่าตั้งกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ว่ารุ่นพี่ตั้งใจลงโทษน้องหรือเปล่า

ค่ะ อ่าอืม
ดูข่าวนี้แล้วก็หวาดเสียวเหลือเกิน